เพราะว่าลูกชายเวลาเมามานะตีแม่

พี่สาวไม่ทนสุดจะทนไปคว้าปืนมา

ลูกสาวกำลังจะติดคุกครับ
มานู่นนะค่อยๆ

น้องก็ตาบอดอีแม่ก็ตาบอด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสาม หมู่แปดนะครับ
ตะบนวังยางอำเภอศรีประจันทร์สุพรรณบุรี
ไปพบศพนายชาววัดจำปาเงินอายุหกสิบเอ็ดปีครับ
ถูกยิงเขาที่กลางหน้าอกกระสุนฝังในหนึ่งนัดเขานอนเสียชีวิตอยู่ข้างบ้าน
คนยิงนะครับเป็นน้องสาวของผู้ตายนะฮะเป็นน้องสาวของผู้ตายรอมอบตัวกับตำรวจอยู่
แล้วก็มีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะ
นางสาวจิระวัลจำปาเงินอายุหกสิบปีน้องสาวของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า
เธอเนี่ยมีลูกคนกลางเป็นลูกคนกลางนะครับมีพี่น้องสามคนพี่ชายชอบดื่มเหล้าเมาทุกวัน
กลับบ้านมาพอเมาเสร็จปั๊บจะต้องมาทะเลาะกับคนในบ้าน ทุกวันทุกวันทำร้ายแม่
ที่ผ่านมาเคยโทรแจ้งตำรวจให้มาจับไปดำเนินคดีนะในข้อหาทำร้ายแม่
แต่พอกลับมาพี่ชายก็ดื่มเหล้าแล้วก็เข้าวงจรเดิม ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยพี่ชายกลับมาที่บ้านมีปากเสียงกับเธอละแล้วมีการลงไม้ลงมือกัน
แล้วพี่ชายเนี่ยไปหยิบไม้พยายามจะวิ่งไปทำร้ายแม่แล้วพยายามบอกว่าอะไรรู้ไหม บอกให้แม่เนี่ยกราบเท้าเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะหยุดคลั่ง อะไรคะ
ขนาดนั้นเลย ค่ะ ขนาดนั้นเลยปุ้ย คือเธอบอกว่าโมโหไม่ทนแล้ววิ่งไปหยิบปืนออกมายิงพี่ชายครับแล้วก็โทรแจ้งตำรวจรอมอบตัวอยู่ตรงนี้แหละ
จะเอาคำพูดอะไรมาพูด
นี่แหละฮะตำรวจสภศรีประจันทร์นะครับ
คุมตัวคนที่ก่อเหตุนะครับ

แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ